พาไปตลอดกินเมนูพื้นบ้านอาหารรสแซ่บของชาวไทยพวนที่ตำบลเกาะหวาย
จังหวัดนครนายกกันนะคะ
บอกเลยว่าเป็นเมนูที่แบบรับรองว่า

นครนายกขึ้นมา คุณจะยกนาง
ครนายกนี่แหละค่ะมีเมนูอะไรบ้างไปติดตามกันเลยค่ะนครนายก

วันนี้เราจะพาไปอิ่มท้องพุงโย
กับเมนูพื้นบ้านสูตรเด็ดของชาวไทยพวน
กันที่ตำบลเกาะหวาย จังหวัดนครนายก
เมนูแรกที่แม่เขาอยากจะนำเสนอนั่นก็คือปลาดูจานี
ขั้นตอนการทำก็ง่ายแสนง่ายค่ะ
โดยนำปลาสดมาคลุกกับเกลือ แล้วก็นำไปหมักไว้ในโอ่งหนึ่งคืน
เมื่อนำขึ้นมาแล้วก็ล้างให้สะอาด
นำไปผสมกับกระเทียม พริกไทย ข้าวคั่ว
แล้วก็หมักต่อไว้อีก สิบห้าถึงยี่สิบ วัน
ก็สามารถนำขึ้นมาทอดรับประทานกันได้เลยจ้า
ถ้าใครที่อยากจะนำติดไม้ติดมือกลับบ้าน
แม่เขาก็มีแบบสำเร็จรูปไว้บริการกันด้วยนะคะ
ปลาดุกปลาหวายแซ่บหลายเด้อ
เรามาต่อกันที่เมนูน้ำพริกสูตรเด็ดที่ชาวบ้านที่นี่เรียกว่าตำเจียว
ซึ่งวันนี้แม่ๆเขาลงมือตำให้เราดู
กันสดๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
ส่วนผสมก็จะมีพริก หอมแดง
ปลาต้ม ปลาร้า
ขั้นตอนแรกก็นำพริกและหอมแดงที่ปิ้งเตรียมไว้
ลงไปโขลกให้เข้ากันตามด้วยเนื้อปลาต้ม
แล้วก็โคลกโคลกโคลกอะโคลกโคลกโคลก
ตักออกมาแล้วก็มาผสมกับน้ำปลาร้าที่ปรุงรสไว้

กินแนมกับผักสดก็อร่อยสุดยอดไปเลย
ว้าวคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างคะกับเมนูในวันนี้
นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ
ที่นี่เขายังมีอีกหลากหลายเมนูรอคุณผู้ชมอยู่
ถ้าใครผ่านมาจังหวัดนครนายก
ก็อย่าลืมแวะมาชิมอาหารฝีมือแม่เขาด้วยนะคะ
แล้วมาติดตามเรื่องราวดีๆ ที่เที่ยวใหม่ๆ ในตลอดข่าวนะคะ